คุณผู้ชมคะงงกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะคะหลังจากที่ได้ฟังข่าวนี้ที่นครศรีธรรมราชเณรรูปหนึ่งบิณฑบาตอยู่เป็นเส้นทางที่ใช้ประจำนะ
จังหวะเดินเดินมีคนเรียกบอกเฮ้ยเนรอย่าอึดแล้วเดินมาตบหัวเนรเลยค่ะ
ตบหัวเนรเลยเหรอ ตบหัวเลยคุณผู้ชมดูนี่
ตบแบบเนี้ย เนนงง คนที่เห็นคลิปนี้ก็งงไปหมดว่า อุ้ย เออ
โอ้โหลักษณะคนทำเนี่ยคนก่อเหตุแต้มบุญไม่มีแต้มบาปน่าจะสูงด้วย
นี่เวรกรรมจริงนะฮะนี่เนรท่านก็เดินไปต่อนะฮะ
เนรแกก็ไม่ตอบโต้อะไรแต่ก็คือยังงงอยู่เหมือนกันนะคะ

ใช่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่สิบบ้านช้างซ้ายในตะบลนาพรุอำเภอ
ผู้ก่อเหตุเมื่อกี้ยังขี่จักรยานยนต์วนช่วงที่เนรเดินมาแล้วนะยังวน ยังวนมาอีก
งงมากหลายคนบอกว่าไม่รู้ว่าเมาเหล้าหรือเมายา

คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหกโมงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะเก้ามกราคมนะคะ
คุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตามหาสามเณรรูปนี้

เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวจะมีจักรยานยนต์นี่เห็นไหม

นี่แล้วก็ขี่ไปนู่นเลย หายไปนู่นเลย เออ

ใช่ก็บินทบาทอยู่นิดเนี่ย ตายแล้วตบเฉยเลยอะ ตายไปนี่มันต้องตกนรกแน่ๆเลยนะ คุณคารินนะคะ

ชื่อสามเณรวีรภาพเกิดกันหรือสามเณรซิมอายุสิบห้าปีเองค่ะ
บรรพชาแล้วก็จำวัดอยู่ที่วัดท่าช้างมาประมาณสามปีแล้ว
ได้คุยกับสามเณรซิมสามเณรซิมบอกว่า
วันนั้นกำลังเดินกลับจากบินทบาทกับเพื่อนสามเณรอีกรูปนึง
อยู่อยู่มีวัยรุ่นชายอายุประมาณสิบแปดถึงสิบเก้าปีจอดมอเตอร์ไซค์แล้วตะโกน
ตะโกนพร้อมกับเดินข้ามถนนมาหาเนรบอกว่า

คือความหมายไอ้คำว่าอย่าอึดเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับอย่าซ่าให้มาก

ตอนได้ยินเนรก็บอกเนรก็งงนะ
ก็เดินบินทบาทอยู่ปกติแล้วเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ใช้ประจำ
แล้วผู้ชายคนนั้นก็เดินมาประชิดตัวแล้วตบเข้าที่หัวเลย

พอตบหัวเนรเสร็จก็เดินข้ามกลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ตอนนั้นเนี่ยก็ถามว่าแล้วสามเณรรู้สึกยังไงอะ

เนรบอกว่าไม่ได้โกรธนะแต่งงมากกว่า
เพราะไม่เคยเห็นหน้าชายคนนี้มาก่อนเลย
แล้วเนรก็ไม่เคยไปมีเรื่องอะไรกับใครด้วย
ปีที่บรรพชาจำวัดอยู่วัดท่าช้าง

ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร
แต่คิดไปคิดมาก็กลัวความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกัน
เพราะต้องใช้เส้นทางนี้เป็นประจำเวลาบินทบาท

สามเณรซิมเองก็ไม่ได้ไปแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันนะคะ

แต่ก็บอกว่าคงต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น
ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ เนรเนี่ยมีสมาธิแล้วก็ตั้งสติมากขึ้น

เพราะว่าสามเณรรุ่นพี่แล้วก็พระที่ดูแลเนี่ยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
เดินคุยเรื่องโรงเรียนเปิดกันอยู่ครับ

เขาเข้ามาตบผมเลยครับ

พูดว่ายังไงครับ อย่าอย่าทำอืด

ครับ พอตบเสร็จแล้วเขาพูดอะไรไหมครับ
เขาไม่พูดอะไรครับเขาหันมามองหน้าผมผมก็มองหน้าเขาผม
ตอนนั้นผมไม่รู้จะทำอะไรครับก็คือนึกคิดไม่ออกเลย
แล้วทีนี้ก็มีโยมข้างวัดเขาขับรถไปตลาดเขาผ่านเห็นทางนั้นพอดี
พอถามเนรมีอะไร แล้วทีนี้คนที่ตบเนรนะครับ
เขาก็ขับรถหนีไปเลยครับ

ยังไม่กลัวครับแต่ไม่ไม่รู้มัน งงครับไม่รู้เขามาตบทำไม
กลับมาถึงวัดก็โทรมาบอกพี่เลยครับยังยังไม่บอกแม่แม่ยังไม่รู้
คือที่วัดท่าช้างเนี่ยนะคะมีสามเณรจำวัดอยู่หกรูป
แล้วก็มีพระที่เป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาไทยคอยดูแลอยู่อีกหนึ่งรูป
เจ้าอาวาสวัดเนี่ยก็จะไปไปมามาเพราะว่าต้องดูแลวัดอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชด้วย
ไปคุยกับนางรินรดากาญจนอำมรชาวบ้านระแวกนี้ค่ะบอกว่า
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคนในหมู่บ้านเนี่ยเห็นหน้าปุ๊บรู้จักกันหมด
วัยรุ่นที่เกาะเหตุน่าจะเป็นคนต่างพื้นที่ซะมากกว่า
คงจะเมาเหล้ามาหรือไม่ก็เสพยาเสพติดมา

ตอนแรกเนี่ยพอเธอได้ยินข่าวเธอรู้สึกกังวลเลยนะ
เพราะรู้สึกว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย

บาปบุญนี่คงไม่เคยได้ยินเลยมั้ง
แต่พี่เห็นมันก็เดินมาทางนี้ก็มาดูเขาก็ทำเนนเลย ตอน ตอนเขาข้าม ถนนมาเดินมาก็ตบ ไม่ ใช่เพราะว่าไม่ที่เขาได้ขับรถไปเพราะมันมี รถอ่าใช่แล้วเขาก็จอดตรงนั้นนะ รถรอ๋อพี่เห็นตอนตอน ตอน จอดรถไม่ได้พูดอะไรเลย ตบแล้วก็คือขับรถไปเลย แล้วตอนนั้นคนขับมา อืม ถรถยนต์ผ่านมามันก็เลยไม่กล้าบางทีก็กลัวเด็กพวกนี้

เราไม่เล่นยามาทำเขาได้ไงจอดรถแล้วก็มาตบ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยมีทั้งกล้องวงจรปิด
แล้วตรงนั้นก็มีบ้านชาวบ้านอยู่หลายหลังเลยเนี่ย
พักอาศัยอยู่ติดติดกันนะคะแต่ว่าเมื่อวานตอน
มันหกโมงเช้าแล้วเขาบอกว่าเป็นช่วงฝนตกลงมาปล่อยๆด้วยก็เลยไม่มีคนเห็นช่วงที่เกิดเหตุแต่กล้องวงจรปิดอะเห็นชัดเลย
ป่านี้รู้ตัวอยู่แล้วล่ะใช่ไหมลูกหลานใครเห็นก็รู้อะฮะ ค่ะ
พาไปกราบขอเข้ามาน้องเนรท่านซะอืมนะท่านคงให้อภัยอะ ค่ะ
แต่บาปกรรมไม่น่าให้อภัยนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจกอง